คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่หน้าบ้านหกหลังนะครับบ้านหกหลังนี้เป็นที่พักอาศัยของรัฐครับ
และเคยเป็นที่พำนักของนายมนตรีของไทยทั้งในอดีตและปัจจุบัน
รวมเก้าท่านด้วยกันนะครับนี่ฮะผมอยู่ที่หน้าบ้านทั้งหก
หลังนะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับว่าแต่ละหลังนั้นมีความเป็นมาอย่างไรสำคัญอย่างไรนายกท่านไหนเคยพำนักอาศัยอยู่บ้างนะครับ
เริ่มจากหลังแรกก่อนนะครับทุกผู้ชมครับหลังแรกเนี่ยเป็นวังนะครับวังปารุสกวันนะครับทุกผู้ชมครับ
วังแห่งนี้สวยงามมากนะครับ วังแห่งนี้เป็นที่พำนักของนายมนตรีคนแรกของไทยนะครับ ก็คือพระยามโนปกรณ์นิติธาดานะครับ
คือในสมัยนั้นเนี่ยคณะราษฎรในตอนนั้นได้ขอพระทานพระบรมราชานุญาตให้ใช้วังแห่งนี้เป็นที่พำนักของนายกรัฐมนตรีนะครับ
แล้วก็มีการพำนักกันเรื่อยมานะครับจนกระทั่งมีอีกท่านหนึ่งนะครับที่ได้เข้ามาพำนักต่อนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สองของไทยนะครับ
นั่นก็คือพญาพหลพลยุหะเสนานะครับ หลังจากที่พญาพหลพลยุหะเสนาพ้นจากตำแหน่งนายรัฐมนตรีไปแล้วนะครับ
ยังได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้พำนักอยู่ที่นี่ต่อนะครับจนกระทั่งท่านถึงแก่อสัญกรรมนะครับ
ท่านผู้ชมครับเราไปกันที่บ้านหลังต่อไปเลยนะครับบ้านหลังนี้เคยเป็นที่พำนักของอดีตรัฐมนตรีของไทยเช่นกันนะครับ
นี่คือบ้านนรสิงห์นะครับบ้านนรสิงห์ตรงนี้ท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไมดูหน้าตาคุ้นๆนะฮะก็คือทำเนียบรัฐบาลในปัจจุบันเนี่ยแหละครับอยู่บนถนนพิษณุโลกเหมือนกันนะครับเหมือนกับวังปารุสกวันที่อยู่ที่หัวมุมถนนพิษณุโลกนะครับ
บ้านนรสิงห์นะครับเป็นที่พำนักของนายมนตรีคนที่สามของไทยนะครับนั่นก็คือจอมพลปพิบูลสงครามนะครับท่านผู้ชมครับ โดยบ้านนรสิงห์ในอดีตนะครับพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกพระราชทานแก่ผู้สำเร็จราชการมหาดเล็กก่อนขายให้กับสำนักนายมนตรีในสมัยจอมพลปพิบูลสงครามนะครับ ต่อมาถูก

มีอีกสองหลังนะฮะซึ่งบ้านแต่ละหลังเนี่ยจะมีอดีตนายกรัฐมนตรีของไทยอยู่สองท่านด้วยกันนะครับดูที่บ้านบรรทมสิงห์ก่อนนะครับหรือว่าบ้านพิษณุโลกนะฮะบ้านแห่งนี้นะครับปัจจุบันนี้ ยังเป็นบ้านประจำตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีอยู่นะครับท่านผู้ชมครับบ้านพิษณุโลกบ้านพิษณุโลกเนี่ยต้องย้อนไปก่อนเลยนะครับว่าตอนนั้นเนี่ย
นะครับมีการสร้างขึ้นมาให้เป็นบ้านพักประจำตำแหน่งของนายมนตรีนะครับโดยคนแรกที่ได้เข้ามาเนี่ยก็คือพลเอกเปรมตินสุรานนท์ อดีตประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษนะครับท่านเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีของไทยคนที่สิบหกนะครับเข้ามาอยู่ที่นี่แต่ท่านมาอยู่ที่นี่ได้สองวันนะฮะอยู่ได้สองวันท่านก็ย้ายออกไปอยู่ที่บ้านสี่เสาเทเวศซึ่งเป็นบ้านพักประจำตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกตั้งแต่ที่ท่านเป็นผบทบและท่านก็อยู่อาศัยมานะครับหลังจากนั้น

ใช้ประโยชน์เกี่ยวกับพื้นที่ของกองทัพบกนะครับ มีอดีตนายกรัฐมนตรีของไทยอีกท่านหนึ่งที่พำนักอยู่ที่นี่นะครับ นั่นก็คือจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะครับ เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สิบเอ็ด ของไทยนะครับ ท่านก็พำนักอยู่ที่นี่เช่นกัน จนกระทั่งท่านถึงแก่อสัญกรรมนะครับ มาถึงบ้านหลังสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมครับ บ้านพักสวัสดิการทหารกองทัพบกนะครับ ในพื้นที่กรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์อยู่ในพื้นที่ถนนวิภาวดีนะครับ ปัจจุบันเป็นที่พำนัก

วันพรุ่งนี้ต้องติดตามรอฟังนะครับเวลา สิบห้านาฬิกาศาลรัฐธรรมนูญนัดฟังคำวินิจฉัยครับ